ถามเรื่องสภาพอากาศแล้วก็วิกฤตภาคใต้จากคุณคุปตนันครับสวัสดีครับ
สวัสดีทั้งสองท่านนะครับแล้วก็สวัสดีคุณผู้ชมทางบ้านด้วยนะครับ
ฝนใต้ยังคงต้องจับตาอย่างต่อเนื่องนะครับแต่ว่ามีข่าวดีอย่างหนึ่งมาบอกนะครับก็คือ
ก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับฝนจะเน้นตกในบริเวณพื้นที่ตอนกลางซะส่วนใหญ่
ทำให้เกิดฝนตกสะสมเป็นปริมาณจำนวนมากทำให้เกิดภัยทางธรรมชาติต่าง

มีการเลื่อนต่ำลงมานะครับไปพาดผ่านในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ตอนล่างแทน
ในระยะช่วงตั้งแต่วันนี้ต่อเนื่องไปจนถึงประมาณช่วงวันที่ สิบเอ็ด สิบสอง
ฝนน่าจะทุเลาลงบ้าง
แต่ส่วนในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ตอนล่างคงต้องเตรียมรับมือกันต่อไป
เป็นอย่างไรเกิดจากอะไรเดี๋ยวเรามาตรวจสอบพร้อมกัน
กับระบบที่ทางเราได้จำลองลักษณะอากาศที่จะเกิดขึ้นหลังจากนี้ให้กับคุณผู้ชมได้ชมกัน
นี่คือภาพถ่ายดาวเทียมแสดงกลุ่มก้อนเมฆที่เกาะตัวขึ้นเช้าวันนี้
จะสังเกตว่ากลุ่มฝนส่วนใหญ่ไปอยู่ในบริเวณอ่าวเบงกร
เป็นกลุ่มฝนที่พัฒนามาจากหย่อมความกดอากาศต่ำ
สัปดาห์ที่ผ่านมามีการเคลื่อนตัวผ่านในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ของประเทศไทย
แล้วตอนนี้นะครับจะพบว่ามีการดูดเอากลุ่มฝนไปรวมกันอยู่บริเวณกลางทะเลค่อนข้างเยอะนะครับ
จุดที่ต้องระวังฝนตกหนักในระยะนี้ยังคงเป็นบริเวณพื้นที่ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทย
ตั้งตอนกลางไปจนถึงตอนล่างนี่คือลักษณะการเคลื่อนตัวนะครับ
อย่างที่บอกเลยว่าหย่อมความกดอากาศต่ำดังกล่าวมีกำลังดึงดูดค่อนข้างแรงเลยทีเดียว
มีการดูดเอากระแสลมเข้าสู่ศูนย์กลางด้วย
ดังนั้นกลุ่มฝนยังมีการเคลื่อนตัวจากบริเวณฝั่งตะวันออกมายังฝั่งตะวันตกอย่างต่อเนื่องนะครับ
แต่ทีนี้จากความแรงของกระแสลมก็เป็นผลพวงทำให้ตอนนี้สถานการณ์คลื่น
ยังคงต้องเฝ้าระวังอย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะบริเวณฝั่งอ่าวไทย
คลื่นสูงประมาณ สองถึงสาม เมตร จุดที่มีฝนฟ้าขนองคลื่นอาจจะสูงมากกว่า สาม เมตรนะครับ
ซึ่งลมที่มาแรงแบบนี้นอกจากจะส่งผลต่อสถานการณ์ฝน
สถานการณ์คลื่นในบริเวณพื้นที่ภาคใต้แล้วเนี่ยนะครับยังเป็นปัจจัยสำคัญเลยทีเดียว
ที่จะส่งผลต่อสถานการณ์ความหนาวเย็นในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือภาคอีสาน
เพราะว่าตอนนี้เองบริเวณความกดอากาศสูงกำลังค่อนข้างแรง
ได้มีการแผลลงมาปกกลุ่มในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือกับภาคอีสานเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
ลักษณะเช่นนี้เองก็จะทำให้ตอนกลางวันครับแดดจะแรง
เพราะว่าความชื้นกลุ่มก้อนเมฆหายไปหมดนะครับ
ส่วนตอนค่ำต่อเนื่องไปจนถึงเช้าตรู่ก็จะได้เจอกับอากาศเย็น
ส่วนกลุ่มก้อนเมฆที่เราเจอกันเมื่อวานนี้ในบริเวณพื้นที่ภาคกลางกรุงเทพมหานคร
หลังจากนี้เป็นต้นไปก็จะถูกลมหนาวกวาดลงไปอยู่บริเวณพื้นที่ภาคใต้หมดแล้ว
ดังนั้นท้องฟ้าจะเริ่มโปร่งขึ้นแล้ว
นี่คือการคำนวณนะครับลักษณะการตกของฝนรวมไปถึงเรื่องของการแผลลงมาของอากาศเย็นๆนะครับ
สีฟ้าเข้มมาหน่อยต่ำกว่าสิบห้าองศา
ถ้าหากเจอสีฟ้าเข้มมากเนี่ยนะครับเดี๋ยวเราจะเห็นกันข้างบนคือต่ำกว่าสิบองศานะครับ

ส่วนสีน้ำเงินคือบริเวณที่มีฝน
สังเกตว่าถ้าหากเราคำนวณจากวันนี้เป็นต้นไป
ก็จะพบว่าพายุที่มีการก่อตัวในบริเวณอ่าวเบงกอ
จะมีการดูดเอากลุ่มฝนออกไปจากในบริเวณพื้นที่ภาคใต้
วันสองวันนี้นะครับหลังจากพายุลูกนี้เนี่ยนะครับมีการสลายตัวไปแล้ว
ก็จะทำให้กลุ่มฝนไม่มีตัวที่จะดึงดูดเอาฝนออกไปอีกแล้ว
ดังนั้นฝนก็จะมาเน้นตกซ้ำตกจุดเดิมในบริเวณพื้นที่ภาคใต้นะครับ
แต่เนื่องจากลมหนาวที่มีกำลังแรง
จะสังเกตว่ามีการดันเอาแนวฝนเลื่อนมาอยู่บริเวณทางตอนล่าง
ของพื้นที่ภาคใต้ตอนล่างซะส่วนใหญ่
เพราะว่าเป็นช่วงที่มีการคาดการณ์ว่าลมเนี่ยนะครับจะมีการแผ่ลงมาปกคลุมบริเวณพื้นที่ประเทศไทยของเราแรงที่สุดในการแผ่ลงมารอบนี้นะครับ
เช่นเดียวกันถ้าหากบริเวณทางตอนบนมีอากาศหนาวเย็น
ตอนล่างก็จะมีฝนตกหนักด้วยเน้นบริเวณพื้นที่ภาคใต้ตอนล่าง
ใครที่จะขึ้นเหนือไปเที่ยวชมตามจุดท่องเที่ยวต่างจุดฟืนจุดไฟ
ก็ต้องเพิ่มความระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับโดยเฉพาะในบริเวณพื้นที่ภาคอีสาน
เพราะว่าลมแรงแบบนี้อากาศแห้งแบบนี้ก็เป็นปัจจัยสำคัญเลยทีเดียว
ทำให้เกิดการลุกติดไฟตามจุดต่างได้ง่ายขึ้น
นี่คือสิ่งที่ต้องเพิ่มความระมัดระวังและที่สำคัญครับก็ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ
และนี่คือทั้งหมดของรู้ก่อนร้อนหนาวในเช้าวันนี้นะครับ
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ